มาดูเรื่องนี้เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับโลกโซเชียลเหมือนกัน

เขาบอกว่าโอ้โหเขียนขู่เหมือนจะ
จะฆ่าไอ้คนตัวสูงอะ โอ้
แล้วไปโพสต์ไปคอมเมนต์อยู่ใต้โพสต์
ของท่านนายกที่ท่านโพสต์ไง เนี่ย นี่ไง เอาภาพมาประกอบนะ
ไหมล่ะนะตำรวจค่ะไซเบอร์ก็ไปเลยค่ะพอได้รับข้อมูลมาแบบนี้นะคะก็นำหมายค้นค่ะ
ของสารแขวงธนทบุรีค่ะไปตรวจสอบค่ะ
บ้านหลังนึงแถวจอมทองกรุงเทพ
ไปดูพยานหลักฐานเพราะได้ข้อมูลมานะคะ

เป็นผู้ใช้ เอ็กซ์ ค่ะหรือว่าทวิตเตอร์เดิมนะคะ
ชื่อว่าในแบงค์อายุยี่สิบเก้าปี
คุณไปโพสต์ข้อความลักษณะข่มขู่

โดยเขาโพสต์เอาไว้อยู่ใต้ภาพ
ที่นายกชี้แจงเรื่องการไหว้บิ๊กตู่
แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้ว่าฆ่าไอจุดจุด
จุดใช้คำขออภัยนะตามโพสต์เขานะ

ยืนแถลงร่วมกับกอรมน.
แล้วเนี่ยชายคนนี้ก็ไปคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์
โพสต์บอกว่าใครฆ่าจุดจะรวมเงินจ่ายให้เลย
ทีนี้ในแบงค์ถามว่าอ้าวโพสต์จริงเปล่า
เจ้าตัวยอมรับบอกผมโพสต์จริงอะสองคอมเมนต์นั่นน่ะ
สองภาพนั้นนะผมโพสต์จริงก็ทำไงได้อะ
ที่โพสต์เพราะอะไรก็ผิดหวังไง
เอาผิดหวังเรื่องอะไรผิดหวังกับพักการเมืองที่เชียร์
เจ้าตัวบอกก็หลังเลือกตั้ง
แต่ก่อนเลือกตั้งมันหนังคนละม้วน
ไม่เหมือนที่สัญญาไว้เลยผมเลยโมโห

เพราะมีคนไปขุดภาพประวัติของผมมา

อ้าวแบงค์แล้วอย่างเงี้ยแบงค์เอาไงลองฟังเสียงค่ะ
แต่เจ้าตัวบอกแบบนี้นะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
แต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่าน

โพสต์ใต้ภาพแล้วก็ไอ้คนตัวสูงอะไรเนี่ยโย่งอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็ผมไม่ได้เอ่ยนะแล้วสองอันผมไม่ได้ระบุอะไรเลยนะ
แต่ถ้าจะเอาทุกอย่างมารวมกันผมก็ไม่เถียงก็บอกแบบนี้
ทีนี้ก็ต้องเอาตัวไปสอบปากคำก่อน
แต่มันต้องมีเรื่องการแจ้งข้อหาเพราะทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวตกใจไง
แล้วคุณรู้ไหมว่าการลักษณะแบบนี้

อาจจะถูกจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ถูกทั้งจำทั้งปรับด้วยเพราะทำให้คนอื่นตกใจกลัว
ผู้สื่อข่าวถามท่านนายกหน่อยไหมล่ะคุณอยากรู้ไหม

ถามท่านนายกว่าท่านนายกรู้เรื่องนี้หรือยัง
ท่านนายกบอกรู้แล้วมีเจ้าที่รายงานมาแล้ว
ท่านบอกว่าอ้าวมันก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะ
แต่ท่านบอกแบบนี้รู้แล้วนะ

ก็อาจจะมีทั้งคนพอใจไม่พอใจไม่สบายใจ
คนที่พอใจก็มีก็แนะนำมาก็
รับฟังเอ้าท่านนายกเลยอย่างนี้จะเพิ่มไหมเนี่ย
รปภดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะลองฟังหน่อยค่ะ
เราเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเราก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับ
มีคนไม่พอใจมีคนไม่สบายใจมีคนแนะนำมาเราก็ต้องฟังนะครับ
แต่ขอให้ติชมอย่างเป็นการสร้างสรรค์มากกว่านะครับ
เป็นการคุกคามนี่ก็คง ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ
ยังไม่มีการสั่งผมเชื่อว่าทีมรักษาความปลอดภัยได้ดูได้ดูดีอยู่แล้วนะครับ
ถ้าเกิดต้องมีการเพิ่มเขาก็จะเพิ่มเองครับ
อ่าก็แสดงว่าจะคือความหมายคือไม่ต้องเพิ่มหรอก

ถ้าเกิดเขาเห็นว่ามีความจำเป็นจะเพิ่มเดี๋ยวทีมรักษาความปลอดภัยเขาเพิ่มเอง